ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน

ซึ่งต้องบอกเลยว่าโครงการนี้เนี่ยดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง

จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรไฮไลท์จะเป็นอะไรบ้าง
เราจะมาคุยกันเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ

ยี่สิบปีแล้วเหรอคะท่านดร ยี่สิบปีแล้วครับครับ
คือโครงการแคมเปญพลังงานหารสองเนี่ย
เกิดครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตอนนั้นค่ะ
สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานเนี่ย
ชื่อเดิมชื่อสำนักงานคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือสพชนะครับค่ะ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณก้อนหนึ่งจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน
มาเพื่อทำการประชาสัมพันธ์นะครับ
เน้นเรื่องของการกระตุกฉุกคิด
เรื่องของการเน้นให้ประชาชนคนไทยได้ทราบ
ผ่านไป ยี่สิบ ปีเนี่ยทางสนพซึ่งสืบสิทธิ์มาจากสพชเดิม
พยายามที่จะนำแคมเปญหรือนำคอนเซ็ปต์แนวคิดนั้น
มากระตุ้นให้สังคมไทยได้กระตุกฉุกคิดอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าบริบทสังคมเปลี่ยนไป เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ค่ะ
เรามีทางเลือกคือใช้หรือไม่ใช้นะครับใช้หรือลดใช้
แต่ว่าใน ยี่สิบ ปีถัดมาเนี่ยเราเริ่มมีทางเลือกอื่น
คือหนึ่งเราอาจจะใช้พลังงานหรือใช้ทรัพยากร
หรือเลือกที่จะลดการใช้ และเรายังมี option อื่นอีก ค่ะ
เราอาจจะมี option ในการที่จะใช้เทคโนโลยีอื่นมาช่วย
ว่าเราลดใช้พลังงานหรือลดใช้ทรัพยากรก็จริง
แต่ความสะดวกสบายของเราไม่เปลี่ยนไป
จากเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็เลยมาเป็นแคมเปญหรือว่า ชุดโฆษณาประชาสัมพันธ์ชุดใหม่
ว่าพลังงานหารสองชีวิตหารสองลดครึ่ง ใช้ครึ่ง ค่ะ
นะครับ ไอเดียก็คือพยายามอยากจะกระตุกฉุกคิดว่าอะไรที่มันลดครึ่งได้เนี่ย อืมค่ะ
แท้จริงมันมีอะไรตัวช่วยอยู่บางอย่าง ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้าเราต้องการเดินทางไปประชุม
เราเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
ก็จะสามารถลดการใช้พลังงานนั้นได้
บริบทสังคมเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ เราสามารถเลือกได้ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับใกล้บ้านเลยก็คือ
สมัยก่อนเราต้องใช้ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเท่านั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่จะผลิตไฟฟ้าใช้เอง เช่นติดแผงโซล่าบนหลังคาท่าน
ผลิตเองครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นต้นนะครับ
ของเหล่านี้เนี่ยกำลังปรากฏขึ้นนะครับในบริบทสังคมไทย
นะครับเพราะฉะนั้นสนพก็ตั้งใจจะหยิบยกประเด็นเหล่านี้เนี่ย
มาเล่าให้สังคมไทยได้กระตุกฉุกคิดอีกครั้งหนึ่งว่า ค่ะ
อย่างปัจจุบันกระแสนิยมอันหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้รถจักรยาน
กรุงเทพอาจจะเห็นจำกัดนะครับแต่ว่าผมเพิ่งไปต่างจังหวัดมา
อย่างที่กระบี่อย่างที่ที่ไหนหลายแห่งเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้น ถ้าหากสามารถที่จะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว
ไปใช้จักรยานบ้างก็เป็นการลดและก็เป็นการประหยัดพลังงานไปในตัวด้วยครับ
มเปญของโครงการนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ตอนแรกเนี่ยเราพยายามจะ กระตุกฉุกคิดก่อนนะครับ
นำโลโก้หารสองขึ้นมาใหม่นะครับค่ะ
สองก็คือทำโฆษณาหนังโฆษณาชุดใหม่นะครับ
ในการที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ยุคปัจจุบัน
เหมือนคุณมิ้นสมัยก่อน ยี่สิบ ปีแล้วคุณมิ้นกำลังวัยรุ่นนะครับ

ใช่ครับพยายามที่จะให้เห็นภาพว่า
ไม่ว่าจะเป็นนักนิสิตนักศึกษาหรือที่เพิ่งจบใหม่
และต้องใช้ทรัพยากรเช่นใช้พลังงานเนี่ย

นะครับอย่างผม นี่เป็นตัวอย่างหรือเปล่าคะภาพยนตร์โฆษณา

ภาพยนตร์โฆษณานะครับอย่างอย่างอย่างชัดๆเลยนะครับ

ผ่านไป ยี่สิบ ปีเนี่ยรถไฟฟ้ากำลังพัฒนาครอบคลุม ในหลายพื้นที่ ค่ะ
และกำลังกระจายตัวไปตามต่างจังหวัด
เพราะฉะนั้นการขนส่งระบบราง
จะเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเรา

จริงไม่ใช่เป็นการลดความสะดวกสบายของของพวกเรา
แล้วเห็นว่าใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
ในการประชาสัมพันธ์เยอะเลยนะคะ คราวนี้ ถูกต้องครับ

ผ่านไปการเสพสื่อหรือว่าการติดตามข่าวสารของสังคม
เช่นวิทยุทีวีก็หันมาใช้เรื่องโซเชียลมากขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญนี้ก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการ

ค่ะ คนที่อยากจะร่วมโครงการอยากจะร่วมใช้ชีวิตหารสองเนี่ย

ตอนนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชัน

แล้วก็จะเชิญชวนให้มีการถ่ายรูปกันนะครับ

คิดว่าการใช้ชีวิตฐานสองของเขา

ได้มีไอเดียในการช่วยกันคิดด้วย

แต่ว่าไม่ไม่ทำให้พฤติกรรม

หรือความสะดวกสบายของเราเปลี่ยนไปมากนัก
นะครับแอปพลิเคชันกำลังพัฒนาอยู่
นะครับถ้าเสร็จแล้วคงจะได้มีการประชาสัมพันธ์กัน ครับ ค่ะ ผ่านมา ยี่สิบ ปีจนถึงวันนี้นะคะ ในโครงการนี้เนี่ย ท่านคาดหวังกับโครงการนี้ในการที่มีประชาชนมาเข้าร่วมไว้ยังไงบ้างคะ ก็คาดหวังอยากให้คำว่าหารสองเนี่ยติดปากอีกครั้งหนึ่ง นะครับอยากให้คนไทยได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตทุกอย่าง ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านเวลา ทรัพยากรพลังงาน ทรัพยากรด้านอาหารเนี่ย ค่ะ
ตระหนักแล้วก็รู้ค่าของการใช้เวลา
ทรัพยากรพลังงาน ใช้ทรัพยากรด้านอาหาร หรือทรัพยากรอื่นๆเนี่ยอย่างคุ้มค่า
ค่ะขออนุญาตให้ท่านดรธวรัตน์ได้ปิดท้ายนะคะพูดถึงเป้าหมายของโครงการนี้
แล้วก็เชิญชวนประชาชนให้มาร่วมโครงการในการใช้ชีวิตหารสองกันด้วยนะคะ
แคมเปญชีวิตหารสองลดครึ่งใช้ครึ่งนะครับภายใต้แคมเปญพลังงานหารสองประหยัดชัวร์ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน
ก็ตั้งใจอยากจะให้เรื่องของคำว่าหารสองเนี่ยกลับมาเป็นที่รู้จักอีกครั้งหนึ่ง ในสังคมไทย
นะครับ หัวใจของคำว่าหารสองก็คือการรู้จักใช้รู้จักคิด แล้วก็สามารถนำมาสู่การประหยัดได้
ครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตฝากแคมเปญพลังงานหารสองกับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดรธวรัตน์ สูตบุตรนะคะผู้อำนวยการสนพกระทรวงพลังงานนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน
โครงการดีโครงการนี้เราเคยคุยกันมาแล้วครั้งหนึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราจะมากระตุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง
ประชาชนมามีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตหารสองไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ